แล้วที่มีรายงานบอกว่านับนิ้วไปไม่เกินห้าวัน

เพราะตรงนี้ด้วยผลผ่าชนะสูตรศพคุณตังโมรอบสอง

เมื่อวานนี้ทนายเดชาไปตามผลถึงกระทรวงยุติธรรมฮะ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับทนายความของคุณแม่พนิดา

ไปพบว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เพื่อสอบถามเรื่องผลการชนะสูตรศพรอบสองของคุณแตงโม
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษนะฮะระบุบอกว่าการผ่าพิสูจน์ศพครั้งที่สองเสร็จสิ้นสมบูรณ์
ไม่พบจุดใดผิดปกติแปลว่าอะไร
เดี๋ยวจะบอกตอนท้าย ส่วนจะแถลงข่าวผลการผ่าพิสูจน์อย่างเป็นทางการเนี่ย ค่ะ
ไม่สามเอ็ดมีนาคมก็หนึ่งเมษายน สำหรับผลชนสูตรครั้งที่สอง
ตรงกับครั้งแรกฮะที่ผมบอกที่บอกไม่พบความผิดปกติ
ก็คือมันสอดคล้องกันนะครับสอดคล้องกันจากหลายข้อ
จากสิบเอ็ดข้อที่คุณแม่คุณแตงโมสงสัยมันสอดคล้องกัน
จะเปิดเผยผลการชนะสูตรในส่วนที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์รับผิดชอบได้
ในบางประเด็นที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อรูปคดีฮะ
แล้วมันมีเหรอมันมีบางประเด็นที่กระทบต่อรูปคดีเหรอ
เป็นคดีพิเศษเพียงแต่เป็นการเขาเรียกอะไรตั้งเลขออกเลขสืบสวน
คือรับสืบสวนถ้ามีข้อมูลนะฮะนี่ก็อย่างเห็นเมื่อกี้ไหมล่ะ
คือรับสืบสวนแล้วไม่ได้ทำคดีเองแต่มีข้อมูลอะไรเขาเก็บเขาเก็บเขาเก็บ
วันหนึ่งอายการบอกว่ามันมีข้อพิรุษมีหลักฐานใหม่